ตัวเงินตัวทองบุกสารเจ้างานนี้ต้องดูค่ะ
นี่ค่ะ หมารุมเห่าแบบนั้นนะโอ้ยนั่นก็สู้เนาะ เออ
แล้วเห็นไหมคะหมาหมู่มากันหลายตัวเลยอะ
แต่หมาไม่ช่วยเลยนะ ดูอยู่ห่าง หมาไม่ช่วย

ตัวเงินตัวทองมันก็อ้าปากจะสู้กลับอะ
นี่ ไอ้พวกหมาหมู่ ตัวเดียวก็ตัวเดียวเอาดิ
เออเออตัวเดียวก็ตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวหายหัวเลยนะคะ
สุดท้ายตัวเดียวมันต้องไปค่ะต้องยอมนะคะ
ตรงนี้สารเจ้าที่นครปฐมนะคะเจ้าของคลิปบอกว่า
จะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครั้งที่สองแล้ว
เงินตัวทองเข้าสารเจ้าตรงเนี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่
เพราะว่าครั้งก่อนตัวเล็กกว่านี้มันอาจจะโตขึ้น
แล้วมันกลับมาใหม่ก็ได้นะคะ เออนี่ค่ะ เออ

ก็เลยต้องเอาไม้เขียแบบนี้แล้วก็ถามว่าตัวเงินตัวทองมาแบบนี้
คิดยังไงคะคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยต้องคิดดีค่ะ

น่าจะมาให้โชคแล้วเลขอะไรล่ะคะ
เลขสารเจ้ามีไหมไม่มีแล้วจะซื้อเลขอะไรคะไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยพี่เสื้อแดงบอกไม่รู้เหมือนกันผมจะใช้วิธีนี้
ปิดตาข้างหนึ่งแล้วใช้มือจิ้มไปที่แผงขายลอตเตอรี่

สรุปงานนี้ข่าวนี้เราไม่ได้เลขนะคะ
โอ้เข้ามาเสียเที่ยวเลย
อนี่วิธีการของเขาคือจะทำอย่างนี้